การันตีปลอดภัยแล้วก็ของเยอะค่ะ

ถ้าเราสามารถหยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็ช็อปบนมือถือได้มันง่าย
แล้วเราก็ต้องการช่องทางเพื่อเพิ่มความสุขให้กับความสุขเล็กน้อยของเรานะ
ผมเป็นสมาชิกมาก่อนหน้าที่จะเป็นเซ็นเตอร์อีกนะครับผมผมซื้อพวกอุปกรณ์กีฬา
แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยในหมวดหมู่ของการช้อปปิ้งใน Shopee เนี่ยมีหลายอย่างมากเลยนะครับผม
ว่าจะเป็นของผู้หญิงหรือว่าของผู้ชายนะครับผู้ชายเองก็แอบช้อปปิ้งเหมือนกันนะครับผม
บางทีไปเดินห้างบางทีบางคนก็พาแฟนไปแต่แฟนก็อาจจะดูแต่ของแฟนเนาะ
ไม่มีเวลาอะไรอย่างนี้เราก็มาแอบช้อปปิ้งในมือถือเราได้อะไรอย่างนี้ครับผม

โปรโมชั่นดีด้วยค่ะตอนนี้โปรโมชั่นดีมาก
มีแบบพวกลดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่เก้าเดือนเก้า

อืม กระแสละครเป็นไงบ้างคะ ตอนนี้ ดีครับดีครับดีครับ
ดีค่ะ หลายคนฮือฮากับสีแดง อืม เจ็ด

เราเองเป็นนักแสดงก็ไม่ได้หวังอะไร

แล้วก็มีคนบอกว่าเออเล่นละครสวยจังเลยหรืออะไรประมาณ

อะไรเงี้ยครับผม มันเป็นคำชมที่แปลกๆกว่าเรื่องอื่นนะคะ

ได้ดูตัวเองแล้วขำไหมคะเพราะว่าเราดูอย่างพี่ดูยังขำ ก็ก็ขำนะคะ คือตอนที่เราเล่นกันนะคะ เราแบบเราซีเรียสกันมาก เราไม่เคยหลุดขำระหว่างการถ่ายทำเรื่องนี้ แล้วตอนที่เราได้เราได้มานั่งดูในจอโทรทัศน์เราก็แอบขำกันนะคะ มันมันน่ารัก

นอนแบบกล้ามแน่นๆมันแปลกๆไหม

จากว่าจะเป็นผู้หญิงในร่างผู้ชาย
มันก็เป็นแบบเป็นแก๊กหนึ่งที่สามารถเพิ่มเข้าไปได้

ณเดชน์ได้มีแบบลองพื้นหรือทำอะไรให้มันดูชัดขึ้นหรือเปล่าคะ

หลายคนแซวรอดูซิกแพคของณเดชน์ เรา ฟิตมานานไหม ครับ ผมสองปี

ฟิตหุ่นเป็นพิเศษ ก็
ก็ตั้งใจว่าเออเล่นเป็นตำรวจสักเรื่องหนึ่ง
ก็ให้มันรูปร่างให้มันดูเหมือนตำรวจหน่อยอะไรอย่างนี้ครับ ครับ

ถึงค่ะ ไม่ต้องอ้อมน้อมใช่ถึงค่ะ

ก็เขาพูดเองว่ามันจะน่ารัก
ถ้าแบบผู้ชายบอกว่ากล้ามเยอะใส่เสื้อผ้าที่เซ็กซี่ขนาดนั้น
ก็เลยอดข้าวอดทุกอย่างเพื่อที่จะปั๊ม
เหมือนหลังๆ costume ญาญ่าก็ไม่ค่อยเยอะเลย อะไร

ก็อย่างน้อยวันนี้หนูก็สามารถพูดได้แล้วค่ะ

ไม่เขินแต่เหนื่อยมากเพราะว่าแรงเขาเยอะแล้ว

ก็รู้สึกว่าตัวเบาแล้วก็รู้สึก
อ่อนแอที่สุด รู้สึกว่าถูกโดนกระทำกระทำชำเราอะไรเงี้ยเออ อย่างมีกระแสข่าวว่าละครถูกแบบหั่นตอนออกไปนี่แบบจริงไหมครับหรือยังไง
มันทำให้ เรื่องต้องกระชับอะไรอย่างนี้ทำให้มันสนุกมากขึ้น
ให้มันดูลุ้นมากขึ้นอะไรอย่างนี้เป็นเรื่องของการตัดต่อแล้ว
ครับผม คืออย่างกำหนดเดิมคือเป็นวางไว้ สิบเอ็ด สิบสองอะไรอย่างเงี้ยทราบไหมครับ เอ่ออันนี้

จริงแล้วใช่ครับบทเรามาสิบเก้าตอนเองครับ
บทเรามาสิบเก้าตอนพอตัดออกมาก็ได้ประมาณสิบกว่าตอน
มันก็เลยแบบประมาณเดือนเดียวประมาณนี้ครับประมาณเดือนเดียว

เสียดายไหมคะละครเราออกมาแค่ตอนเดียว ไม่ น้อยตอนเลย
ไม่เสียดายค่ะเพราะว่ามันน่าจะเป็นความตั้งใจของทีมเราอยู่แล้ว
เพราะว่าปกติละครจะมียี่สิบสี่ตอน

ก็เป็นมาตรฐานของการทำงานในอีกฝ่ายหนึ่งมากกว่าครับ
เราเป็นนักแสดงเราไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกว่าเราเอาใจไปอยู่กับการทำงานในหน้าที่ของเรามากกว่าครับผม

ครับเป็นอย่างนี้กันก็เป็นอย่างนี้กัน
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะ ยังไม่ได้จำไม่ได้ ดูแต่ตอนพี่แม่กับพี่ม้าหัวโขกกัน ใช่
ด้วยเวลาด้วยแหละพอเราโตขึ้นมาแล้วอะไรมันก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยตามการเวลา
เปิดได้มากขึ้น ไม่ไม่นะ

ก็ชิวๆกันอยู่แล้วอะใช่ค่ะมันไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจว่าจะไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำอะไรมากหรือน้อยไปกว่าเดิม

แล้วก็คบกันอยู่เนี่ยครับผมเป็นความสัมพันธ์ที่แบบดีกันทั้งคู่
ไม่มีนิยาย ยังไม่เกินแปดคำไม่มีลิขสิทธิ์

พี่อ๊อฟไงพี่อ๊อฟพี่อ๊อฟปองศักดิ์ ครับ
ครับก็ ก็ดีครับที่เขาถามว่าอะไรนะ

ดีค่ะ ดีอยู่แล้ว ตอนนี้ก็ถ่ายเรื่องนึงเนาะเรื่องของพี่แอน ของพี่แอน

ใครก็ตามถ้าได้เห็นหรือว่า พี่นัก
พูดกันอยู่แล้วนะครับผม ฮะ พี่ก็ตะล่อมเลย
แต่พวกพี่ก็คิดแบบอันเดียวกันนั่นแหละ ถ้าพวกพี่ แบบทำ
รื่องที่ดีครับ แต่มัน มีแฟนคลับด้วยที่แบบรอชื่นใจอยู่

ก็พร้อมจะซัพพอร์ตเราตลอดก็ต้องขอบคุณ
ผมว่าไม่ว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะครับ

ผมว่าความรู้สึกที่เรามีให้กันมันก็คงจะเป็นอย่างนี้ตลอดไป
ฟังฟังแล้วรู้สึกไงคะ
ตามที่พี่ณเดชน์พูดเลยค่ะตามนั้นค่ะ
อย่าลืมนะครับ Shopee นะครับ
รับรองว่า คุณจะได้สินค้าที่คุณแบบว่าอยากได้
แน่นอนและที่สำคัญส่งฟรี

สั่งถ้าอยู่ต่างจังหวัดจะสั่งไปก็ได้นะครับผม

ต้องลาก็ได้ช็อปผ่านมือถือได้เลย